กิจกรรมของน้องนักศึกษาแพทย์
เขาลงพื้นที่ไปจัดกิจกรรมกับพี่น้องประชาชน
มันมีความน่ารักเกิดขึ้นที่จังหวัดสงขลา
คือนอกจากจะลงพื้นที่ไปทำกิจกรรมดีแล้ว
ก็ยังมีการไปแข่งวอลเล่กันด้วย
แต่แหมแข่งทั้งทีมันจะธรรมดาได้ไงคุณผู้ชม
มันต้องมีฝีไม้ลายมือมันต้องเรียกว่าสู้กันให้สุด
นี่เป็นน้องนักศึกษาแพทย์
ที่มาร่วมโครงการหน่วยแพทย์อาสาพัฒนาชุมชนนะคะ
ไปกันที่บ้านทุ่งแหลกลาง
ตำบลนาหมอศรีจังหวัดทรงคล่าจ้า
งานนี้นะคุณผู้ชมเนี่ยเขาลงไปแล้ว
นักกีฬาที่เป็นทั้งนักศึกษาแพทย์
แล้วก็เป็นทีมของชาวบ้านเนี่ยเอาลงไป
แบ่งฝั่งกันเลยฝั่งเขียวกับฝั่งส้ม
เพื่อที่จะไปแข่งวอเล็กบอลโครนกันค่ะ
งานนี้เรียกว่าวอเล็กบอลชายหาดก็วอเล็กบอลชายหาดเถอะ
มาเจอวอเล็กบอลโครนหน่อยจะไหวหรือเปล่า
เล็บบอลชายเลนซะหน่อย
งานนี้ทุกคนเหมือนว่าปักหลักอยู่กับที่

ต้องแบบโอ้โหใช้พละกำลังกันสุดเลยทีเดียว

ไม่มีใครยอมใครแข่งกันแบบดุเดือด
กองเชียร์ก็ไม่กระพริบหูกระพริบตา
เราไปดูบรรยากาศการแข่งขัน วอเล็กบอล โคลนกันค่ะ เนี่ยซื้อดิน เลยถูกกว่าไหม
โอ้โหลีลาการแข่งขันแบบนี้แล้ว
วอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยเห็นแล้วมีหนาวนะ
โอ้โหปลื้มจิตเห็นแล้วยังอาย

แบบนี้ต้องชิดซ้าย โอ้โห นี่เป็นนักศึกษาแพทย์นะคะ
ฝีมือเล่นวอเล็กบอลยังขนาดนี้เลย

ฝั่งเขียวนี่นักศึกษาแพทย์ฝั่งซ้ายเนี่ยทีมชาวบ้านนาหมอศรี
แต่ละคนเนี่ย เออไม่ธรรมดาจริงๆแต่ผู้ที่ชนะนั่นก็คือทีมมาเยือนนักศึกษาแพทย์
ไม่ได้เรียนเก่งอย่างเดียวนะเนี่ย กีฬาก็ดี
นี่ไงสุดท้ายก็ต้องมาแปะ ขนาดเดินจับมือยังยากขนาดนี้เลยนะคะคุณ
เป็นการแข่งวอเล็กที่ไม่มีการขยับตัวเพราะว่าขยับไม่ได้แล้วดูสิคะคุณ
สมบุกสมบัติจริง สุดท้ายนะครับเห็นมีข่าวบอกว่า
สนุกเหมือนกันนะอยากจะลองไปเล่นดูเหมือนกัน
ปกติเราเล่นแต่วอเล็กบอลธรรมดาใช่ไหม

ในโครนคุณจะวิ่งยังไงจะตามลูกยังไง

หน้าทิ่ม